ส่วนที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะคะคุณแม่รายหนึ่งบอกว่า
โอ้โหลูกของดิฉันเนี่ยคุณตำรวจมาจับไปเถอะ
เพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงค่ะ
เสพยาเสพติดพอเมายาทีไร
ทำร้ายข้าวของคว่างปลาสิ่งของภายในบ้าน
แล้วคุณแม่บอกว่าครั้งล่าสุดเนี่ยบ้านพัง

ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่ยืนเอะอะโวยวายอยู่กลางถนน
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายศักดิ์ศรีคดีโลกค่ะ
คือช่วงเวลานี้เขาเมายานะ
ควงมีดเดินไปเดินมาอยู่กลางถนน
ชาวบ้านที่เขาสัญจรไปมาค่ะ
หลบเลยเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้าย
ตอนนี้ถูกจับตัวได้นะคะเคยถูกจับตัวได้ที่ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น
ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาอีกค่ะ
พอออกมาพฤติกรรมไม่เปลี่ยนค่ะ
ก่อกวนไม่หยุดไม่หย่อนถึงขนาดที่แม่ของตัวเองทนอยู่ด้วยไม่ได้

นายศักดิ์ศรีเนี่ยพอเมาเหล้าเมายาก็จะอารวาสทำลายข้าวของแทบทุกวัน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายศักดิ์ศรีผู้ชายคนนี้

ครั้งนี้บุกไปทำลายข้าวของภายในบ้านของนายสงวนอินต้านอนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คือบ้านเขาเนี่ยอยู่ในรั้วเดียวกันเนี่ยนะคะ
นายศักดิ์ศรีเป็นหลานแท้ของนายสงวน
ก็เข้าไปทำลายข้าวของในบ้าน
เตาทั้งหม้อหุงข้าวถูกทำลายผักต่างที่เตรียมกำลังจะทำกับข้าวอะค่ะ
คว่างกระจัดกระจายเต็มบ้านไปหมดเลย
ตู้ทุกใบตอนนี้ไม่มีกระจกแล้วค่ะถูกทุบ
ญาติต้องโทรแจ้งตำรวจสายตรวจ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและฝ่ายปกครองเข้ามาระงับเหตุนะคะ
นางแปงอินต้านอนคุณยายของนายศักดิ์ศรี
คนนี้เล่าว่าพอหลานเมายาก็เป็นแบบนี้ประจำแหละ
หลอนนอนไม่หลับเพ้อละเมอเอะอะโวยวายทั้งคืน
ชาวบ้านเขาเอือมระอาแต่ไม่มีใครกล้ายุ่งกลัวจะถูกทำร้าย
ยายบอกอีกว่าเอาจริงก็รักหลานคนนี้นะ
แต่หลังจากแม่หนีไปอยู่ข้างนอกก็คอยหาข้าวหาปลาให้กินตลอด

ก็คือเข้ามาทำลายข้าวของในบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ
นางสุรีคดีโลกแม่ของนายศักดิ์ศรีบ้าง
ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจทำอะไรสักอย่าง
เอาลูกชายไปอยู่ในคุกเอาไปรักษานานเลย

ปล่อยไว้อาจจะมีการตายเกิดขึ้น
เพราะลูกชายเป็นคนประสาทมักจะไปทำลายข้าวของ

ยาทุบบ้านทุบข้าวทุบของไล่ทำร้ายแม่

รักษาก่อนเออถ้ามันบ่หายก็เป็นบ้าตามใจมัน แต่ก็ จะ มันถึงเป็นบ้าอยู่แล้วมันกินตั้งแต่มสามมากินยาอยู่บ้านเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ ปัดทอดขาดตายตะเหมือนตะเหมือนนะ ตู้สามหลังมันปืดโซ่หาแม่เนี่ยก็นี่แม่เข้าใจลบไป ไปลบบ้านเขาบนไหน อยู่บ้านก็บ่ได้ เต็ม เออ ถึงได้ยินเสียงมันแล้วจะเป็นล้มเป็นล้มแล้วตาย

นำตัวคุณตาคุณยายของผู้ก่อเหตุ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพเมืองแพร่

และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ